ไปที่เขื่อนชลประธานหนองหวายก่อนนะคะ
ริมถนนมิตรภาพตำบลน้ำพอง

จัดงานถนนพองหนีบม่วนชื่นสงกราน
อุโมงน้ำยาวประมาณร้อยเมตรเลยนะคะ
ก็มีละอองน้ำมาเนี่ยค่ะคนก็ชุ่มฉ่ำกัน

ซึ่งบรรยากาศการเล่นน้ำที่ฝ่ายหนองหวาย

มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ

เพราะว่าน้ำพองเนี่ยมีเขื่อนอุบลรัฐคุณเห็นมาสอน
แล้วเขื่อนอุบลรัฐตรงบริเวณลำน้ำพองแถวนี้
เขาจะสร้างเขื่อนแล้วกั้นลำน้ำพองมา
เหมือนกับถูกหนีบให้มันเล็กลง

ชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทย
อยู่ที่บ้านโคกสง่าตะบนทรายมูลอำเภอน้ำพองนะครับ
มีนักท่องเที่ยวไปดูกันเยอะฮะ

มีการชกมวยระหว่างคนกับงูจงอาง

ให้ถ่ายรูปคู่กับงูเหลือมด้วย
ปีนี้ยังมีการจัดแข่งขันว่ายน้ำ

ระหว่างงูจงอางกับคนฮะ
นี่ฮะที่แข่งกันเนี่ยคือ

นะ พอมาแล้ว เดี๋ยวให้งูตั้งหน้าตั้งตามาทางนี้ก่อน พอมาแล้วมาเลยเอาเอาเอาเอาชาลีน้อยชาลีน้อยชาละวันเอาชาลีเร็วเร็วชาลีเร็วสำไรงูแล้วเนาะมาเนี่ยเอาชาลีเร็วเร็วชาลีเอาชาลีเร็วเอาชาลีเร็ว

มันพยายามจะไปหา คน นั่นน่ะสิ

แต่ละที่เขาก็มีอะไรเก๋นะคะ อ่าก็

พาไปต่อที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ไปทำบุญส่งน้ำพระกันนะคะ
ในช่วงสงกรานนี้โดยเฉพาะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร

ก็ไปทำบุญค่ะกราบไหว้ขอพร
พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
โดยเฉพาะช่วงสงกรานหนึ่งปีจะมีครั้งเดียวนะคะคุณผู้ชม
ที่จะมีโอกาสร่วมส่งน้ำยอดพระธาตุพนม
ทางวัดเขาก็จัดทำเป็นเหมือนรอกขันนะคะ
มีน้ำอบน้ำหอมให้ขึ้นไปส่งน้ำถึงยอดพระธาตุพนม

ก็ประทับใจคนที่เดินทางไปกราบไหว้ในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ

นะครับเพราะว่าคนก็ขึ้นไม่ไหว ไม่ไหวค่ะ
ส่วนที่จังหวัดน้องคายตั้งแต่เช้าแล้วก็ตลอดทั้งวัน
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วย
เดินทางมาส่งน้ำองค์หลวงพ่อพระสัย
ที่บริเวณพระพลาหลวงพ่อพระสัยวัดโพชัยวัดโพชัยนะครับ
ซึ่งเป็นพระอารามหลวง มากันเยอะแยะครับจนแน่นวัดเลยนะครับ

เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ส่งน้ำอย่างใกล้ชิด
จะมีไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
หลังจากนั้นจะจัดให้มีพิธีอันเชิญขึ้นสู่พระอุโบสถ
ในช่วงเช้าของวันที่สิบแปดเมษายน
ซึ่งก็จะถือว่าเป็นการปิดงานมหาสงครานอีสานที่หนองคายในปีนี้นะครับ
พาไปดูประเพณีที่หาดูได้ยากค่ะ
การแข่งขันลูกหนูนี่
ที่วัดเขียนเขตตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ ครับ
คนก็พาไปชมประเพณีการแข่งขันลูกหนูวันสงครานเนี่ยค่ะ
เขียนเขตจัดกิจกรรมแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยประเพณีการเล่นแข่งขันลูกหนูจะจัดให้มีในงานศพพระเท่านั้น
แต่ชาวปฐุมธานีเขาถือว่านี่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ
ก็มีอยู่แค่เฉพาะชุมชนมอนปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาคร
ถือว่าหาดูยากแล้วในปัจจุบันนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ นี่ฮะมันวิ่งฟีบไปเหมือนลูกหนูวิ่ง
ใช่ชิงถ้วยรางวัลชิงเงินรางวัลกันนะคะ

ที่สุพรรณบุรีครับที่วัดมะนาวอยู่ที่อำเภอเมือง
พระครูสิริวรธรรมพินันหรือว่าหลวงตาแดงซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดนะครับ
ได้จัดพิธีแห่ผ้าห่มหลวงพ่อโบ้ย
ริยสงฆ์แห่งรุ่มน้ำท่าจีนซึ่งเป็นพิธีเก่าแก่สืบทอดมานานเกือบร้อยปี
แล้วก็จัดงานสงครานปีใหม่ไทยส่งเสริมวัฒนธรรมน้ำใจ
เปิดวัดกินฟรีที่นี่วัดมะนาว ก็มีประชาชนเกือบพันคนที่เดินทางมานะครับ
ก็มีซุ้มอาหารข้าวหวานด้วยนะครับล้วนเป็นอาหารของอร่อยของสุพรรณบุรี
มีอยู่หนึ่งร้อยร้านนะครับมาเลี้ยงฟรีเลยสำหรับผู้มาร่วมงาน
จากนี้ยังมีการแจกข้าวสารให้กับผู้ยากไร้ด้วยแล้วก็มีแจกเงินค่าขนมให้กับเด็กด้วย
หลังจากนั้นก็มีพิธีส่งน้ำพระและรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
ก่อนจะแจกพระย้อนยุคเนื้อว่านพิมพ์ขี้สัตว์เป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่วัดบางตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ประชาชนเยอะเลยค่ะก็ไปร่วมพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดคู่บ้านคู่เมืองกำแพงเพชร
และพระพิสุขสงฆ์ของวัดบางวัดเสด็จวัดคูยางเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขในวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยหลังจากนั้นก็รดน้ำผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
ก็มีการร้องรำทำเพลงตามจังหวะกันอย่างสนุกสนานล่ะค่ะ
ที่เกาะกลางแม่น้ำปิงบนสะพานเขามีการทำเป็นอุโมงพวงมะโหด ครับ
มโหดก็เป็นเครื่องแขวนแบบโบราณ ใช่ก็จะปลิวไหวไปตามลมอะค่ะสวยงามมาก
นอกจากนี้นะคะ นักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ก็ก่อกองสายเป็นรูปต่างก็ถือว่าแปลกตาสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ
สวยนะ อ่านี่กองทราย ครับ นี่ ใช่ค่ะ
ไปที่แม่ห้องศรนะครับที่บริเวณซุ้มแม่น้ำปลาย
อยู่ที่บ้านท่าโป่งแดงตำบลผาบ่องอำเภอเมืองนะครับ
มีนักท่องเที่ยวไปพักผ่อนคลายร้อนไปเล่นน้ำกันนะครับที่ลำน้ำปลาย
แต่ว่าปีนี้น้ำตื้นเขินฮะ ชาวบ้านที่นั่นบอกว่าลำน้ำปายนี้ตื้นเขินมากกว่าปกติเกือบหกเท่า
ส่วนหนึ่งก็เป็นเนื่องมาจากชาวไทยภูเขาที่ลงมาจากดอยมาเล่นสงคราน
แล้วก็เดินทางไปนั่งดื่มกินคลายร้อนกันเนี่ยนะฮะที่มานักท่องเที่ยวแถวนี้นะครับ
มีคณะกรรมการหมู่บ้านท่าโป่งแดงคอยเฝ้าระวังความปลอดภัยให้ด้วย
จะได้เล่นน้ำกันอย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคำเตือนไปยังผู้ปกครอง
ให้ระมัดระวังเรื่องของลูกหลานด้วยบางทีมาเล่นแบบนี้เห็นน้ำตื้นแบบนี้
ใครเป็นใครไม่รู้นะฮะทีนี้ไปที่เชียงรายค่ะเพราะว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ร่วมกับท่านคำพันธ์เผยเย่าวงเจ้าแขวงบ่อแก้วประเทศลาวนะคะ
ได้ร่วมการเปิดงานสบายดีปีใหม่ไทยลาวค่ะที่เนินทรายกลางแม่น้ำโขง
จัดเป็นปีที่สองแล้วในงานก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศค่ะ
ทรายบรรยากาศชื่นมื้นนะคะไทยลาว

ค่อยๆรำ นะฮะ พาไปดู ต่างประเทศหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศสงกรานต์ที่ซิดนีย์เมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่ออสเตรเลียนะครับ ค่ะ
คุณอมรรัฐจันตะซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารไทยแล้วก็ ไทยกรุ๊ปนะครับได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์นะครับ
ก็ให้ผู้เข้าร่วมงานแต่งชุดไทยย้อนยุค ในธีมละครดังแล้วครับบุพเพสันนิวาสรำกลองยาวแล้วก็แห่ไปทั่วไทยทาวน์นะครับก็สร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติที่อยู่ตามริมถนนแล้วก็เห็นด้วยนะครับ
หลายคนที่อดใจไม่ไหวก็ต้องมาถ่ายรูปนะฮะมาเซลฟี่ด้วย กิจกรรมในครั้งนี้ จุดประสงค์เป้าหมายหลักอย่างหนึ่งก็คือต้องการให้เด็กไทยที่อยู่ในซิดนีย์อะฮะ